ทักไปคุยไปท้าทายกันเองมาดิเองมาดิสุดท้ายมาจริงฮะ
พากันมา สามสิบ กว่าคนปิดล้อมร้านคาแคร์ยิงปืนปาระเบิดใส่

ต้องแอบถ่ายแบบนี้ครับเพราะว่ากลัวโดนลูกหลงฮะ
เข้ามาเข้ามามึงมาดิ พยายามซูมเข้าไปเห็นไหมฮะ
คนตรงนั้นวิ่งกันไปวิ่งกันมา มีทั้งเสียงปืนและเสียงดังคล้ายระเบิดด้วยครับ
คลิปเหตุการณ์ชาวบ้านแอบถ่ายเอาไว้ตอนประมาณตีหนึ่งครึ่ง
กลางดึกเมื่อคืนที่ผ่านมา วัยรุ่นรวมๆกันแล้วประมาณสักสามสิบคนฮะ
ค่ะ เยอะมาก สามสิบคน ขี่มอเตอร์ไซค์มาเพื่อก่อเหตุ
มีทั้งยิงปืนปลาระเบิดขวดถล่มใส่ร้านคาแคร์ร้านนี้
ซึ่งตั้งอยู่ในตำบลบ้านสิงห์ริมถนนสายนางรองชำนิอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์
และเหตุการณ์นี้มีคนโดนยิงด้วยครับเป็นวัยรุ่นอายุสิบเจ็ด
ส่วนใหญ่คนที่ก่อเหตุและคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยอายุยังน้อยยังไม่ถึงสิบแปดเลยนะครับ

แพ็คอายุสิบเจ็ดครับถูกยิงด้วยปืนที่ต้นขาซ้ายหนึ่งนัด
เจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาลนี่คนเจ็บครับ
และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยต้นขาซ้ายเขานี่ก็เป็นแผลเลยนะฮะ
ตำรวจโรงพักนางรองก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
หลังจากที่รู้แล้วว่าคนเจ็บพ้นขีดอันตราย
จุดเกิดเหตุที่ไปตรวจสอบก็มีร่องรอยพวกกระสุนปืน
ร่องรอยสะเก็ดระเบิดกระจัดกระจายไปทั่วนะครับ
และความเสียหายที่เกิดขึ้นที่ร้านคาแคร์

ขี่มอเตอร์ไซค์มารวมตัวกันที่หน้าร้านคาแคร์

กลุ่มวัยรุ่นที่มาด้วยกันประมาณ

เหมือนดาวกระจายแล้วปิดล้อม

มอเตอร์ไซค์มาแล้วนี่ฮะขี่มาเรื่อย

โอ้โห มารวมตัวกันบนถนน
วิ่งได้ยินเสียงปืนเสียงดังคล้ายระเบิด
ชาวบ้านเขากลัวตีหนึ่งครึ่งคนหลับคนนอนกันหมดแล้ว
ไม่มีใครกล้าออกมาดูแม้จะมีเสียงแปลกเกิดขึ้นถี่ก็ตาม
มีลิงวิ่งไล่กวดแบบนี้ด้วยครับ
วัยรุ่นกลุ่มนี้ใช้เวลาก่อเหตุประมาณครึ่งชั่วโมง

อีกหนึ่งคนที่เราได้คุยได้ข้อมูลมาเป็นวัยรุ่นชายอายุสิบหกสมมุติว่าชื่ออาร์ม
เป็นหนึ่งในวัยรุ่นที่อยู่ที่ร้านคาแคร์บอกว่า
ก่อนเกิดเหตุตัวเขาเองและพวกประมาณหกคน
นั่งเล่นโทรศัพท์กดจิ้มโทรศัพท์อยู่ที่ร้านคาแคร์นั่นแหละ
โอ้โหเสียงดังมากเลยเนี่ย
ในอาร์มเล่าต่อว่าเขานั่งกดโทรศัพท์อยู่ที่ร้านคาแคร์
แล้วทักแชทไปคุยกับวัยรุ่นต่างหมู่บ้าน

และกลุ่มวัยรุ่นนั้นพากันมา
และกระจายตัวปิดล้อมร้านคาแคร์เอาไว้
ที่ในอาร์มและผองเพื่อนรวมหกคนนั่งจิ้มโทรศัพท์กดเล่นกันอยู่
หลังเกิดเหตุมีเพื่อนถูกยิง
ก็คือในแพ็คอายุสิบเจ็ดคนที่ไปนอนอยู่ที่โรงพยาบาล

โทรศัพท์สี่เครื่องหายไป

กุญแจรถมอเตอร์ไซค์ที่วางไว้ก็หายไปด้วย
เขาเลยคิดว่าสงสัยกลุ่มคนก่อเหตุที่มากันสามสิบกว่าคนเนี่ย

มีเสียงปืนดังขึ้นเสียงดังคล้ายระเบิดตามมา
แล้วพอทุกคนหลบหนีกลุ่มคนก่อเหตุย้อนกลับมา
เพื่อมาหยิบเอาโทรศัพท์ฝั่งคนนี้

ตีหนึ่งกว่าเขาจอดรถอยู่ เราเรานั่งอยู่กี่คนอยู่ใน ประมาณสามสิบกว่าคน

แล้วพอมาถึงนี่เขายิงปืนใส่เลยเหรอ?

ผมบอกว่าโดนยิงโดนยิงเลยผมก็พาวิ่งหนีไป

คุณไกด์ธนกรนั้นได้คุยกับชาวบ้านในพื้นที่
บอกว่าเวลาประมาณตีหนึ่งกว่าถึงประมาณตีสองเนี่ย
ได้ยินเสียงปืนประมาณสองครั้ง
คนนี้เขากล้าออกมาดู เฮ้ยมันอะไรวะยังไงออกมาดูสักหน่อย ค่ะ
พอออกมาดูเห็นกลุ่มวัยรุ่นวิ่งเข้ามาหน้าบ้านตัวเขาเอง
พี่เขาบอกว่ามาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ คนเลยนะ
ตอนแรกนึกว่าแค่สามสิบกว่าต้นนี่เกือบสี่สิบเลยครับ
เขาบอกว่านี่วิ่งผ่านตรงนี้ไปทางนู้นเนี่ย
เด็กฝั่งคาแคร์ยืนอยู่ริมรั้วก่อนที่สองฝ่ายจะคว่างหิน
คว่างขวดข้ามกันไปกันมาได้ยินเสียงตะโกนว่าเฮ้ย กูยิงถูกมันแล้วเว้ย
แล้วก็พากันวิ่งเข้าไปในร้านคาแคร์

ตามไป อ๋อ กู้เข้าไป มีดีใจว่าเฮ้ย ดีใจกูยิงถูกเออตามไปถึงตุ้มตั้มตุ้มตั้มผมยืนตรงนี้เนาะ อ๋อแล้วคือตามเข้าไปข้างในพอถูก

ตำรวจสภนางรองที่บุรีรำครับ
เร่งตามความคืบหน้าทางคดีล่าสุดคุณขวัญคุณผู้ชมครับ

โอ้เดินต่อแถวกันมาเรียบร้อยใช่

ตามกลุ่มวัยรุ่นสองฝ่ายมาได้เบื้องต้น สิบเก้า คน
โอ้โห แต่ สิบเก้า คนก่อนนะ
แต่ตอนแรกบอกมี สามสิบถึงสี่สิบ เลยนะ

นี่มาแค่สิบเก้าก่อนก็มาให้ข้อมูลมาให้ปากคำ

นั่งเก้าอี้ไม่พอต้องนั่งตักนั่งซ้อนกันนะฮะ
ปรากฏว่า สิบเก้า คนที่เชิญมาให้ข้อมูลไม่ตรงกันเลย

บางคนสารภาพเอายอมรับว่าทำจริง

บางคนปฏิเสธยืนกรานว่าไม่ได้ทำ
บางคนให้การภาคเศษ แบ่งรับแบ่งสู้
รับครึ่งหนึ่งไม่รับอีกครึ่งหนึ่งมีแบบนี้ด้วยครับ

พยานบุคคลกล้องวงจรปิดอะไรต่าง
ทีมข่าวของเราได้คุยกับในบีอันนี้เป็นชื่อสมมุติ

เขามีฉายานะครับคุณผู้ชมคุณขวัญ
ฉายาคือผู้พันยาเส้น
อายุสิบหกเองนะในบีเนี่ย
คาดว่าน่าจะเป็นหัวหน้าแก๊งกลุ่มที่ก่อเหตุ
ผู้พันยาเส้นเล่าให้ฟังบอกว่า
สาเหตุที่พวกเขาพากันไปที่ร้านคาแคร์
เพราะว่ากลุ่มวัยรุ่นที่ร้านคาแคร์

ก็เลยมีการท้าทายกันทางเฟซบุ๊ก
ฟังผู้พันยาเส้นฉายาของในบี

เราฉายาผู้พันยาเส้นใช่ไหม?

ทำไมถึงตั้งฉายาอย่างนั้น

คือพวกนั้นแหละครับ ครับ แต่ว่าปืนมันยิงไม่แตกครับ กลุ่มกลุ่มคาแคร์ใช่ไหม อืม ปืนมันยิงไม่แตก

เห็นมันกำลังหักลูกแรกมันยิงมา
เป๊กเป๊กเมื่อกำลังจะหักใส่ลูกที่สองครับ

แล้วแล้วฝั่งเรามีมีอาวุธปืนไหม?

เพราะว่าชอบดูดยาเส้นของผู้ชายอายุสิบหกคนนี้
ไม่มีปืน ระเบิดก็ไม่มี ค่ะ
คือมาพร้อมกับเพื่อนเพื่อจะมาเคลียร์ปัญหาเฉย

บอกว่าตัวเองไม่รู้เลยว่าระหว่างกลุ่มคนที่ก่อเหตุ
กลุ่มของพวกเขามีปัญหาอะไรกันเพราะว่าเมื่อคืนนี้กลุ่มพวกเขาเองนั้น
นั่งเล่นกันอยู่ที่ร้านตามปกติ แล้วกลุ่มคนก่อเหตุขี่มอเตอร์ไซค์มาหาเรื่อง ก่อนจะมีเรื่องกับในโค้กในโค้กนี่ก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งนะฮะ

ก็เป็นคนที่นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ด้วยกันนั่นแหละ
ในฝั่งที่ร้านคาแคร์ตั้งอยู่ตั้งแต่ตอนเย็นแล้ว
แล้วก็เอาแชทที่คุยกับฝ่ายคู่อริมาให้ดู
การพูดคุยในแชทก็ทำนองที่ว่า
คือฝั่งที่ก่อเหตุเนี่ยถามมาว่ากลัวเหรอ
โค้กก็เลยบอกไปว่ามีอะไรให้ต้องกลัว
ถ้าอยากมีเรื่องทักไปหาเพื่อนกูเลย
ฝั่งที่ก่อเหตุก็เลยถามกลับมาว่า

โค้กก็เลยบอกว่าอยากได้ใครก็ทักเอา
อีกฝั่งก็เลยบอกว่าเมื่อวานใครโยนระเบิด
โค้กเลยบอกไปว่าไม่รู้นอนเพิ่งตื่นแชทนี้ฮะ

ค่ะ ก็เป็นแชทเหมือนกับมีการโต้ตอบกันไปมา
หลังจากนั้น ฝั่งวัยรุ่นกลุ่มคาแคร์
บอกว่าเขาไม่คิดว่าจากแชทแชทนี้
จะเป็นต้นเหตุที่ทำให้ฝ่ายคนก่อเหตุนั้น
บุกพากันมาเป็น สามสิบสี่สิบ คน
รอบแรกขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนสองคนมาวนดูก่อน
รอบสองขับรถมายิงปืนใส่
มารอบที่สามคราวนี้ยก พวกขี่มอเตอร์ไซค์กันมาครับอืม
โอ้โหหลายคันเลยมากันประมาณสามสิบคน
ก็พูดตรงฝั่งเขาสู้ไม่ได้ฮะ

ที่ผ่านมาไม่เคยมีปัญหาทะเลาะอะไรกันมาก่อนเลย
ก็ไม่คิดว่ามันจะถึงขั้นนี้ครับ
ส่วนเจ้าของร้านคาแคร์ครับ
เกินไปบ้านเมืองมีขื่อมีแปรนะ

ค่ะ ห่างกันไม่ถึงห้าสิบเมตรก็คือเดินไม่นาน
ก็ถึงอะ ยังเกิดเหตุแบบนี้ได้เหมือนในหนังเลย
พี่เจ้าของร้านคาแคร์คนนี้บอก อยากให้ตำรวจจับตัวคนร้ายมาลงโทษให้ได้โดยเร็ว
ตำรวจสภ.นางรองก็ย้ำว่าคุมตัววัยรุ่นในเบื้องต้น
สิบเก้า คนที่ก่อเหตุได้แล้วและพาตัวไปค้นอาวุธปืนตามบ้านของผู้ก่อเหตุ
และจะตรวจสอบเขม่าวดินปืนขยายผลหาผู้ร่วมกระทำความผิดต่อไป
จุดจบของวัยรุ่นหัวร้อน นี่ฮะจะเริ่มที่ไหนไม่รู้ ค่ะ
แต่ต้องมาจบที่โรงพักแบบนี้ผู้ปกครองก็จะเสียใจนะครับ
ข่าวที่คุณคิงอ่านไปเนี่ยเป็นวัยรุ่น